พี่ผู้ชายคนนี้ต้องนับถือใจเขาจริงพี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นรปภนะคะประจำด่านประตูสาม
ของท่าเรือแหลมชะบังคือมันมีคนร้ายเข้าไปขโมยสายไฟในท่าเรือ
พี่เขาก็พยายามสกัดจับทุกทางแล้วจังหวะที่คนร้ายขับรถจะฝ่าด่านกั้นไป
คนร้ายคือชักปืนออกมาแบบนี้ แล้วไปดูเขาว่าพี่เขาทำยังไง
พี่เขาสู้นะคะคนร้ายคือยิงออกมาเนี่ย
จังหวะยื่นปืนออกมาระยะใกล้มากแล้วพี่เขาพยายามเอาไอ้กรวยเนี่ย
ฟาดเข้าไปที่มือเห็นกระสุนที่ออกมาไหมคะ
กระสุนเฉียวแก้มพี่เขาไปนะคะ
เพราะดีมากที่แค่เฉียวเพราะถ้าเข้าจังนี่สาหัสแน่
นี่คือคุณอนันต์จันขวางนะคะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ประจำด่านประตูสามของท่าเรือแหลมฉบังค่ะ คือทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยแบบเต็มร้อยจริงๆ ขัดขวางคนร้ายทุกวิถีทาง
แต่ก็สู้ไม่ไหวนะคะครับคนร้ายเนี่ยเข้ามาขโมยสายไฟช่วงเช้าหกโมงครึ่ง
ยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะ พอรปภประจำท่าเรือแหลมฉบังไปแจ้ง
แล้วไปเจอเนี่ยก็พยายามขวางกันไว้แล้วก็วอแจ้งรอปภหน้าด่าน
พี่อนันต์ก็เลยมาสกัดคนร้ายเอาไว้แต่คนร้ายก็ขับรถฝ่าด่านหนีไปได้
ยิงพี่อนันต์จนได้รับบาดเจ็บนี่ค่ะเห็นไหมเฉียวเข้าไปที่ต้นคอด้านขวา
ผ่านแก้มไปอะ หลังจากนั้นตำรวจจับเลยนะคะสภแหลมฉบัง
จับได้สองหนีไปหนึ่งคนถูกจับคืออนุชายบุญปั่น
อายุสี่สิบห้าปีเป็นคนขับสรายุทธ์คำด้วงวัยสามสิบสามปี
นี่เป็นคนยิงส่วนธวัชชัยสกุลรังวัยสี่สิบสามปีคนนี้ยังหลบหนีอยู่นะคะ
ทะเบียนขอทหนึ่งสองห้าแปดระยองแล้วก็ปืนไทยประดิษฐ์สองกระบอก
เป็นขนาดจุดสามแปดแล้วก็มีกระสุนปืนหนึ่งนัดด้วย
สอบสวนนายอนุชากับสรายุทธ์ก็ให้การบอกว่า
ที่ต้องขโมยสายไฟเพราะอะไรรู้ไหมคะ ตั้งใจจะเอาไปใช้งานในบริษัทค่ะพี่อุ๋ยคือปกติเราจะได้ยินว่าขโมยสายไฟไปขาย ทำไมครับ
แล้วเอาเงินไปไม่เล่นพนันก็ซื้อยาเสพติดใช่ไหมคะที่เจอกันบ่อยๆ นี่ตั้งใจเอาไปใช้งานในบริษัทก็เลยถามว่าเอาแล้วบริษัทเขาไม่มีงบเบิกเหรอ อ๋อมีเหมือนกัน คือตั้งตั้ง
มาแล้วครั้งนึงค่ะแล้วก็ถามว่าแล้วทำไมต้องยิงพี่รอปภด้วย

ผมไม่ได้ตั้งใจยิงผมตั้งใจยิงขึ้นฟ้า
เอาคุณผู้ชมลองดูนาทีขึ้นวินโดคู่
ตอนที่เขาฝ่าด่านออกไปแล้วยื่นมือออกมาอีกทีนึงสิ

ผมตั้งใจจะยิงขึ้นฟ้าเพื่อขู่
วิถีการยื่นมือของเขาออกมาค่ะคุณผู้ชม

ตำรวจคุมตัวทั้งคู่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเลยนะคะ
แจ้งข้อหานักคือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ครอบครอง

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีก็บอกว่า

สรายุทธ์คนยิงกับธวัชชัยที่ยังหนีอยู่เนี่ย
คนนี้มีประวัติถูกจับข้อหาค้ายาเสพติดด้วยนะคะ
วันนี้สพแหลมชะบังนำตัวอนุชายกับสรายุทธไปส่งฝากขังแล้ว
และกำลังติดตามตัวธวัชชัยสกุลรังอีกคนนึงที่หลบหนีอยู่
เบื้องต้นเห็นว่าหลบหนีเข้าไปในพื้นที่จังหวัดระยองแล้วค่ะ
ส่วนอาการเจ็บของพี่อนันต์ที่ว่าโดนยิงกระสุนเฉียวแก้ม

ตอนนี้พี่เขาอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
อ่า